ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ผึ้งทำรังปกติก็อยู่ตามต้นมงต้นไม้ถูกไหม
ก็เพิ่งทำก็ไม่ได้ทำนานแล้ว
เพิ่งทำทำอยู่บนต้นมงต้นไม้ก็ว่ากันไป
ไปเจอกับพึ่งแปลกประหลาดครับคุณผู้ชมครับ
ไม่น่าเชื่อบริเวณตรงนี้จุดตรงนี้ไปทำรังได้ด้วยเหรอ
กูจะเติมมันก็เติมไม่ได้จะได้ ต่อยอยู่นั่นนะ ไปอยู่ใกล้อย่างนี้ไม่เป็นไรนะเออ ว้าว
เจ้าของสปีดโบ๊ทบ่นเลย ไม่ยอมไป ต่อยอยู่นั่นแหละ
คือเขาบอกว่าเอาน้ำฉีดแล้วนะ
ก็ไม่ยอมไป เออาต่อยเออาต่อย ไม่พูดคุยพูดจากันดีๆ
จะเอาสปีดโบ๊ทออกไปทำมาหากินก็ไม่ได้เลย
ไปทำรังตรงนั้นได้ไงแล้วรังใหญ่ด้วยนะ ใช่ดิ
จะเติมน้ำมันพี่เขาก็บอกว่าเติมไม่ได้เหมือนกัน
จิตสุภาพอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของเรือบานาน่าโบ๊ทลำนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยบริเวณนี้คือริมหาดบางแสนตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

คุณจุธายังเล่าอีกว่าตัวเขาเนี่ยนำเรือสกูตเตอร์ลำนี้ไปจอดอยู่บนหาดเพื่อเติมน้ำมัน

ขณะที่ตัวเขาเนี่ยกำลังจะเติมน้ำมันก็พบว่าเอ้า มีคนมามุงล้อมรอบสกูตเตอร์ของเขาเต็มไปหมดเขา
คุณจุธามองว่าแบบนี้มันผิดนิสัยของพึ่ง
เพราะว่าปกติพึ่งมันจะไม่ทำรังใกล้น้ำหรือที่ที่มีน้ำมันเกาะ
แล้วตัวเขาก็พยายามไล่ไม่ให้ไปไม่ขอไปไล่แล้วก็ไม่ไป

ยังไงดีตัวเขาก็เลยต้องตั้งจิตเลย

อบอกไปเถอะพึ่งไปเถอะคนละทิศคนละทางอย่ามาอยู่ด้วยกันเลยลักษณะแบบนี้

แต่ผมจะเล่าให้ฟังต่อว่า ผึ้งเนี่ยนะไม่นานนะพอพี่เขาตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้แล้วเนี่ยผึ้งก็ยอมบินจากไปแต่โดยดีเขาว่าแบบนี้นะครับ
เออแล้วทีนี้ชาวบ้านเขาก็เห็นเหตุการณ์แล้วก็เชื่อว่าเอ้าแบบนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาภอย่างแน่นอน
แต่เอาจริงๆนะเจอกับผึ้งทำรังอย่างเงี้ยระวังนะคือ เวลาโดนผึ้งต่อยก็อย่าไปโมโหอย่าไปโกรธ ค่ะ

ตั้งจิตแล้วก็คุยกับเขาดีบอกใจเย็นมีอะไรมีอะไรค่อยคุยกันเถอะ
อยากไปช้อปปิ้งไหมไปซื้อคงซื้อของไหม

คุณแนะนำแล้ววิธีการดูแลเวลาพึ่งมาอยู่ใกล้
ค่อยคุยถ้าเพิ่งอารมณ์ไม่ดีค่อยคุย